ที่จังหวัดนนทบุรีก็มีลูกคลั่งยาเหมือนกันฮะลูกคลั่งยาทุบหน้าพ่อพ่อตาบอดด้วย
ทุบจนกระทั่งจมูกพ่อหักเลยดั้งพ่อหักเลย
และตอนโดนจับเนี่ยอาการยังดีดไม่หยุดจริงฮะ
แล้วทำไมไม่จับอะเจรจาก่อน
พยายามจะเจรจาเพราะว่าหมอนี่ก็ตัวใหญ่พอสมควร
อายุยี่สิบเจ็ดปีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอาคารเอื้ออาทร
ถนนติวานนท์ปะเกร็ดนนทบุรี
หนุ่มคนนี้แหละที่ทำร้ายตาประจักษ์มีธรรมหรือพ่อของเขาเอง

คุณพ่อเขาเนี่ยตาบอดนะตาบอดสองข้างเลย
ถูกลูกเนี่ยชกต่อยรัวชกต่อยจนกระทั่งบาดเจ็บสาหัส
นำส่งโรงพยาบาลแล้วลูกชกพ่อถึงขั้นดั้งหัก
หายปลาร้าแตก คิ้วแหกฮะแล้วเลือดหยดตุ้งตุ้งตุ้งเต็มพื้นไปหมดเลย
สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ต้องจู่โจมจับกลุ่มนะครับ
และตอนพาไปที่โรงพักดูระหว่างนำตัวไป
มันใส่อะไรวะมันดีดอาการแบบนี้มันยังไม่หยุดฮะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยไม่รู้จะคุยยังไงปล่อยรอให้อาการมันซาก่อน
แล้วจะมีการสอบปากคำเบื้องต้นต่อไปกับเหตุการณ์ครั้งดังกล่าวนี้ครับ ครับ ค่ะ